คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยค่ะจริงมันมาจากโพสต์
เพราะว่ามีคนเนี่ยแชร์ภาพภาพที่แชร์เนี่ยนะคะ
เป็นภาพที่คุณยายขี่เป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคันนี้ค่ะ
แล้วบนรถเนี่ยนะคะก็มีลูกอยู่ด้วย
ยายกำลังพาลูกไปหาหมอแต่คุณเห็นป้ายไวนิวไหม

ใช่อย่าชนยายเป็นป้ายแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
แล้วผู้ใช้เฟซบุ๊คช่างตั๊กช่างไฟเมืองตะเข้
เขาโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวแล้วก็เขียนนะ
บอกว่าใครเดินทางไปเส้นบางกระทุ่ม
วังน้ำคูบ้านใหม่วัดพริกพิษโลก
ถ้าเจอป้ากับลูกชายก็ระมัดระวังด้วยนะครับ
สงสารแกใครเจอถ้าช่วยอะไรแกได้ก็ช่วยนะครับ
ลูกแกพิการต้องฟอกไตอาทิตย์ละสามครั้ง
ผมก็ไม่รู้ว่าแกอยู่ตรงไหนของบางกระทุ่ม
รถมันเยอะเลยไม่ได้จอดคุยกับแกเลย
พอจะมีหน่วยงานไหนช่วยเหลือแกให้แกไม่ต้องขี่รถ

แล้วเขาก็ลงรูปเนี่ยค่ะพร้อมกับเหตุการณ์ที่กำลังขับรถยนต์
แล้วก็ภาพด้านหน้ามีรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างขี่อยู่

เขาก็กำลังซ่อมแซมพื้นผิวการจราจรอยู่
แล้วที่สะเทือนใจคือด้านหลังของรถพ่วงข้าง
ติดป้ายไวนิวข้อความแบบนี้เอาไว้
คือโปรดระวังอย่าชนยายยายขับรถไม่เก่ง
จำเป็นต้องพาลูกพิการเดินไม่ได้

ยายมาจากบางกระทุ่มยายอายุหกสิบแปดปีแล้ว
ยายตาไม่ดีอย่าชนยาย

การแชร์ภาพนี้อย่างน้อยมันเป็นการช่วยเหลือได้นะ
เพราะว่ามันทำให้ข่าวนี้มันแพร่กระจายออกไปแล้วคน
จะติดต่อขอช่วยเหลือ ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของคุณยายค่ะ บ้านของคุณยายเนี่ยนะอยู่ในพื้นที่หมู่เก้าที่ตำบลบางกระทุ่มใน
กระทุ่มในตำบลบางกระทุ่มจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวสภาพก็โอ้โหสุดโทรมแล้วนะคะ
แล้วก็ไปเจอรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคันนี้
รวมถึงไปเจอคุณยายเปรี้ยวสุขแสง
กำลังทำกายภาพบำบัดให้กับลูกชาย
ลูกชายชื่อว่านายอาทิตย์อายุสามสิบเจ็ดปี
ลูกชายของคุณยายป่วยด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตก
แล้วก็เป็นอมภาษณ์ซีกซ้ายเป็นไตวายระยะสุดท้ายด้วย
คุณยายเล่าให้ฟังบอกว่ายายมีลูกห้าคน

แล้วลูกสาวเสียชีวิตไปแล้วสองคน
จากโรคเส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็เนื้องอกในสมอง
ส่วนสามีของคุณยายเนี่ยเคยทำงานเป็นเจ้าหน้าที่การรถไฟ
สามีก็เสียชีวิตแล้วด้วยโรคเส้นเลือดในสมองแตกเหมือนกัน
ส่วนลูกคนเล็กที่นอนทำกายภาพอยู่เนี่ยนะคะนายอาทิตย์เนี่ย
ก็ป่วยด้วยโรคเส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็เป็นโรคไตด้วย
นี่หาหมอมาสองปีแล้วนะคุณผู้ชม
ยายบอกว่ายายต้องดูแลลูกชายอย่างใกล้ชิดเลย
เพราะว่าลูกช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องพาไปฟอกไตที่โรงพยาบาลพุทธชินราช
แล้วก็โรงพยาบาลรวมแพทย์อาทิตย์หนึ่งไปสามครั้งนะ
แล้วค่าใช้จ่ายในการรักษามันก็ไม่พอหรอก
การเดินทางมันยากลำบากเหลือเกินยายเองก็ตาไม่ค่อยจะดีปวดหลังด้วย
แล้วยายก็เล่าให้ฟังนะว่าเคยถูกควายไล่ควิดจนบาดเจ็บ
เพราะฉะนั้นตอนที่ใช้มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างขี่พาลูกไปหาหมอเนี่ย
ทางก็ไม่ค่อยจะเห็นที่ผ่านมาเคยโดนรถขับมาเบียดบ้าง
ขับมาชนท้ายบ้างแล้วเคยประสบอุบัติเหตุนะ
รถจักรยานยนต์ตกข้างทางก็เคยมาแล้ว
แล้วก็ถามยายจ๋าเนี่ยแต่ยายก็ต้องไปอะ

ครับ เขาเป็นเส้นเลือดในสมองแตก แล้วเขาก็เป็นไตด้วย
ครับ ฟอกไตทีละสามครั้ง
แล้วป้ายหลังรถนี่ใครเป็นคนทำนะใครเป็นคนติด
เขาเขียนก็กลัวรถจะชนเขามาข้างหลังเขาได้รู้ว่ายายจำเป็น
แล้วเขาไม่รู้ว่ายายขับเกะกะมายังไง
บางคนเขาก็ดีเขาก็ชะลอให้หลีกให้
บางคนก็เฉียวเลย วันนี้ก็ปาดไปเลย
ใจเสียเลยวันนี้ ปาดไปหน่อยเดียว
น่าสงสารคุณยายนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้นักข่าวของเราเนี่ยนะก็ได้ไปคุยกับคนที่เขาโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก
ชื่อว่าคุณเจษดาจันท่าล่ออายุ สามสิบห้า ปี
ซึ่งก็เป็นพนักงานช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพิจิตร
เขาบอกว่าพอโพสต์ไปไม่นานเนี่ยนะมีคนติดต่อมาจะช่วยเหลือยายเยอะเลย
ทีนี้ตัวคุณเจษดาเนี่ยพยายามจะตามหาบ้านของยายเปรี้ยว
แล้วพอมาเห็นบ้านนี้บ้านมันก็โซมบ้านมันก็เก่าแล้ว
แล้วคิดดูนะคุณผู้ชมหลอดไฟบางดวงก็ติดติดดับบางดวงก็ใช้ไม่ได้แล้ว
ทีนี้ด้วยความที่คุณเจษดาเขาทำงานเป็นช่างช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคด้วยไงคะ
ก็เลยซ่อมให้กับคุณยายเนี่ยมีคนใจบุญมาช่วยเหลือ
อกจากนี้ก็ยังติดไฟส่องสว่างที่ท้ายรถของคุณยายให้ด้วย
เผื่อเวลาที่ยายต้องขี่ไปเอาลูกไปโรงพยาบาลแล้วกลับมากลางค่ำกลางคืนเนี่ย
รถคันข้างหลังจะได้มองเห็นจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ
นี่อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยลงไปดูแลแล้วก็ช่วยเหลือคุณยายด้วยนะคะ ครับ